เบิร์ตฮะโรเบิร์ตสายควันดารานักแสดงตลกชื่อดังนะฮะ
ที่พี่เบิร์ตเสียชีวิตไปแล้วก็ชาปนกิจศพเรียบร้อยลอยอังคารเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ
แต่จนถึงวันนี้นะไม่น่าเชื่อนะครับ
ยังมีเรื่องราวที่พี่เบิร์ตมาหาใครต่อใครเนี่ย

นี่ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ
มีงานครบรอบร้านครัวถั่วแระ ของอาถั่วแระเชิญยิ้มนะครับแถวนนทบุรี

แต่ว่ามันตรงกับวันชาปนกิจศพของพี่เบิร์ตพอดีนะครับ
ก็เลยเลื่อนมาจัดเมื่อคืนนี้และปกติทุกปี
คุณถั่วแระบอกว่าโรเบิร์ตสายควันเนี่ยเขาจะมาร่วมงานด้วยตลอด
ในงานก็มีการไลฟ์เฟซบุ๊กนี่คุณบอลเชิญยิ้มนี่ฮะ
นี่อาถั่วและเชิญยิ้มไลฟ์เฟซบุ๊กนะ
พาผู้คนคนที่ไม่ได้มาได้ดูบรรยากาศในงานต่างนานา
แล้วมีคุณตุ่นภรรยาของถั่วแระเชิญยิ้มเนี่ยนะฮะ
ก็ไลฟ์อีกคนนึงด้วยบรรยากาศในงานเหมือนกัน
แต่อยู่ดี ที่ ไลฟ์เฟซบุ๊คของคุณตุ๋นเนี่ยฮะ

ภาพของโรเบิร์ตสายควัน เด้งขึ้นมาทั้งที่ไม่ได้เปิดเอาไว้
ทุกคนเลยเชื่อว่าเอาสงสัยโรเบิร์ตสายควันอยากมาร่วมงาน
เลี้ยงฉลองครบรอบร้านครัวถั่วแระด้วยหรือเปล่า
ก็สร้างความแปลกใจให้กับทุกคนนะฮะ
หลักวิทยาศาสตร์มันก็อาจจะเด้งไปเด้งมาได้อันนี้ถ้ามองในแง่ของพวกสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้นะ
แต่ว่าทางคุณบอลเชิญยิ้มหรือว่าคุณถั่วแระเชิญยิ้มก็เชื่อว่าเออคุณโรเบิร์ตอาจจะมาที่ร้านก็ได้นะฮะ
คุณบอลเชิญยิ้มยังได้พูดถึงเรื่องตัวเลขต่างของคุณโรเบิร์ตสายควันนะครับ
บอกว่าตอนนี้โอ้โหไปตามแผงสลากนะ หายากมากนะครับ
แล้วก็บอกไว้เลยว่าถ้างวดนี้นะสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะออกพรุ่งนี้หนึ่งตุลาคมเนี่ย
ถ้าคุณบอลเชิญยิ้มโชคดีนะจากเลขต่างของพี่เบิร์ต
เดี๋ยวจะไปสร้างรูปปั้นโรเบิร์ตสายควันเอาไว้ที่วัดสุทธิสะอาด
วัดที่ตั้งศพที่ชาปนกิจศพด้วย
ไม่รู้แต่ หนึ่งเก้าศูนย์แปด บอกกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วตอนนี้ลอตเตอรี่หมดหมดแล้วหมดแล้วนะฮะ ไป
ที่ไหนก็ไม่มีแล้วนะ ศูนย์แปด แล้วก็ หนึ่งเก้า ผมจะมีตัวเลขเปิดเผยมาอีกนะครับ ที่เราจะปล่อยมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้กองสลากตามตัวผมแล้วนะครับ นะฮะ เหมือนที่ผมบอกครับ ถ้าคุณถูกคุณทำบุญให้กับโรเบิร์ตสายควันด้วย
และถ้าผมถูกผมจะสร้างหุ่นโรเบิร์ตสายควันที่วัดสุทธิสะอาดครับ ก็เอามาให้ดูกันว่าเออ เรื่องของพี่เบิร์ดก็มีใครหลายๆคนเขาได้เจอพี่เบิร์ด